ฟังไม่หยุดฉุดไม่ไหวจริงนะคะ
คุณผู้ชมค่ะนะคะเข้าฉายเจ็ดวันกวาดรายได้ไปหกสิบล้าน

เรียกว่าทำให้วงการหนังเนี่ยกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ล่าสุดนะคะคุณโต้งบรรจงรวมไปถึงน้องนางเอกน้องยาดาค่ะ
แวะมาขอบคุณที่บันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยแหละค่ะ

ร่างทรงเนี่ยดังไกลถึงฮอลลีวูดนะคะ
เพราะว่าถูกเสนอเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์ต่างประเทศ
คุณผู้ชมงานนี้นะคะคุณโต้งบอกว่าจริงแล้ว
ถึงแม้ว่าจะมีหวังอันน้อยนิดนะคะแต่ก็ดีใจนะ
หนังไทยได้รับการยอมรับแบบนี้คุณผู้ชม
ส่วนนางเอกนะคะน้องยาดาต้องบอกว่าเธอเข้าวงการมาสิบปีแล้วนะ

คือยังไม่มีผลงานที่สร้างชื่อให้น้อง
แต่น้องเนี่ยแสดงละครเก่งโฆษณงโฆษณาเยอะแยะ
คุณผู้ชมถือว่าเรื่องนี้แจ้งเกิดนะคะแล้วก็หลังจากเรื่องร่างทรงค่ะ
น้องยาดาจะได้เป็นนางเอกละครด้วยนะ

เป็นว่าเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ทั้งหมดกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติครับที่เขาเลือกเรานะ
แต่ว่าโอกาสในการไปเข้ารอบสุดท้ายก็อาจจะยากนิดนึง
โอกาสของหนังสยองขวัญกับรางวัลโดยเฉพาะรางวัลออสการ์อาจจะไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยครับ

ผมผมไม่ค่อยเจอนักแสดงอายุน้อยขนาดนี้แล้วเขาทำเขาแบบพร้อมขนาดนี้
ค่ะหลังจากนี้ก็ติดตามผลงานการแสดงได้เรื่อยเลยค่ะ
นะคะก็จะมีละครอย่างที่บอกไปนะคะ
แล้วก็ถ้าใครไปดูเรื่องนี้นะคะต้องเรียกชื่อตามในเรื่องเลยนะคะ
ชื่ออีมิ้งในเรื่องนะคะแล้วน้องเล่นดีมากจริงนะคะ
เชียร์หนังไทยค่ะให้ดังไกลถึงฮอลลีวูดเลยค่ะ
สุดยอดไปเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้